เป็นนาทีที่คนร้ายมาดักอุ้มหญิงสาวกลางเมืองเชียงรายเลย
แล้วตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้กันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมรถเก๋งสีขาวคันนี้ที่ขับเข้ามา
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเนี่ยเป็นกลุ่มคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุ

ใช่ค่ะนี่แหละเกิดเหตุการณ์ขึ้นบริเวณลานจอดรถ
ของหอพักอยู่ด้านหลังห้างแห่งหนึ่งที่เชียงราย
แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปหาผู้หญิง
ซึ่งผู้หญิงเนี่ยนะก่อนหน้านี้เขาก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
มากับเพื่อนมาที่บริเวณนี้
เมื่อกี้ที่เราชี้ลูกศรเขียวเนี่ยนะคะ

พอรถคันนี้มาจอดปั๊บเนี่ย

แต่ว่าผู้ชายเนี่ยพยายามดัก
แล้วก็เนี่ยจะอุ้มขึ้นรถไปเลยนะคะ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะ

ส่วนเพื่อนของผู้หญิงที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ

แต่ตอนที่เพื่อนผู้หญิงถูกอุ้มขึ้นรถเนี่ย

พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์สุขวัฒนพันธ์
ผู้กำกับสพเมืองเชียงรายเนี่ยนะคะ
ก็มีการสั่งแล้วให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปติดตาม
แล้วก็แจ้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่

ก็คือนางสาวจิรดาเป็นชาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากที่หญิงสาวหายตัวไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
ทางด้านสภแม่ยาวที่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายก็รายงานนะ

เพราะว่าคนร้ายปล่อยผู้หญิงคนนี้
ทิ้งไว้ในเขตรับผิดชอบของสพแม่ยาว
หลังจากนั้นคนร้ายก็ขับรถแล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็มีการสอบปากคำนางสาวจิรดาในเบื้องต้นด้วยนะคะ
และจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็พบว่าหนึ่งในชายที่ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชม
ก็คือนายปิยพงศ์อุสาสารอายุ สามสิบห้า ปี

แล้วเป็นอดีตสามีของผู้หญิงคนนี้
ซึ่งเขาเลิกรากันไปแล้วนานปีกว่านะคะ

สามีอดีตสามีเนี่ยนะคะก็มาตามหา
ต้องการให้ฝ่ายหญิงกลับไปไปเลี้ยงลูก
แล้วฝ่ายชายเขาก็มาสืบทราบว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
มาเรียนหลักสูตรบริบาลก็เลยตามมา

ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตาม
ตัวอดีตสามีคือนายปียพงศ์เนี่ย
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ